ขณะนี้บริเวณตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย
กองกำลังเทศสตรีนั้นกำลังคุมเข้มความปลอดภัย

เพราะว่ากังวลว่าเดี๋ยวจะมีชาวโรฮิงญาที่อบพยพ
ลักลอบเข้ามาอย่างประเทศไทย
ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีนั้น
ย้ำว่าจะระวังแล้วก็ป้องกันสกัดกั้น
การลักลอบเข้าพื้นที่ให้ได้ครับ
พลตรีสิทธิพรมุสิกสิน

ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังเทศตรี

เพื่อสำรวจการวางแนวระวังป้องกันตั้งแต่ด่านสะดาวเขาแก้ว
ซึ่งเคยมีกลุ่มชาวโรฮิงญาลักลอบหลบหนีเข้ามาบริเวณดังกล่าวจำนวนมาก
ประกอบกับในระยะนี้เกิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่
อาจทำให้มีชาวโรฮิงญาลี้ภัยมายังประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นครับ
ทำให้ต้องสำรวจแล้วก็วางแผนอย่างเข้มงวด
แม้จะมีการทำลายแหล่งพักพิงของกลุ่มผู้นำพาชาวโรฮิงญาไปหมดแล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถจะวางใจได้
ขณะเดียวกันนะครับกองกำลังเทพสตรีใช้พื้นที่เขาแก้ว
เป็นพื้นที่การฝึกของทหารในพื้นที่และใช้เป็นพื้นที่ลาดตระเวนไปในตัวด้วย
เพื่อจะนำกลับไปวางแผนร่วมกันตามแนวชายแดน
ตั้งแต่พื้นที่ระนองสตูนสงขลา
ซึ่งไทยเองก็ไม่อาจจะให้เป็นที่พักพิงได้
แต่จะดำเนินการทุกอย่างทุกขั้นตอนตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ

ในส่วนของในนอกข้ามหนุนหรือพวกกลุ่มโลหินยานะครับ
ทำให้เรามั่นใจนะครับว่า ใน
จะไม่มีผู้ที่จะมาค้ามนุษย์ในพื้นที่ของอำเภอสะดาว
นอกจากนี้ก็มีรายงานนะครับว่ากลุ่มเคลื่อนไหว
แสดงความหวังว่าประเทศสมาชิกอาเซียน
เดินหน้าผลักดันให้เกิดการแก้ไขวิกฤต
ชนกลุ่มน้อยชาวโรฮิงญาของพม่า
ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในวันพรุ่งนี้
ได้รับรายงานเป็นรายวันถึงการข่มขืน
และก็การสังหารชาวโรฮิงญาซึ่งรัฐบาลพม่าเมินเฉยต่อเรื่องนี้ครับ
ทำให้สถานการณ์เรื่องนี้ยิ่งย่ำแย่ลง
และอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ชาวโรฮิงญาอพยพออกจากรัฐมากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันมีรายงานนะครับว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยแสดงความกังวล
และเป็นห่วงสถานการณ์เป็นอย่างมากจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมรับมือ
เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นครับ